ทุกผู้ชมครับมี ประชาชนเนี่ยเขายื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมา
อยู่ที่พังงานะครับบอกว่าถูกสอทอในพื้นที่ยกพวกมาเป็นสิบคนนะครับ
มาด่าอยู่ที่หน้าบ้าน โดยหาว่าตัวเธอเนี่ยไปกล่าวหาแม่ของสอทอว่าขโมยพุ่มกระถินในวัดไป
ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ไปใส่ฟังกันเลยถ่ายได้อะ ไปแต่ไปก่อน ถ้ามึงไปยังไง กูไปไทยอะ
อ่านี่มีลงเฟสลงเฟสด้วยนะครับท่านผู้ชมครับคือทางสื่อมวลชนก็ได้รับการร้องเรียนมาก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
คนที่เขาร้องเรียนมาชื่อนางสาวเฟื่องฟ้าเริกจำนงอายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตะบนโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ทางนางสาวเฟื่องฟ้าเนี่ยอ้างว่าโดนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกลอย
พร้อมกับพวกนับสิบคนบุกมาหน้าบ้าน มาต่อว่าด่าทอมาพูดจาข่มขู่มาพูดจาท้าทาย
ซึ่งทางคุณเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาอ้างว่า สาเหตุมันสืบเนื่องมาจากงานทอดกระถิ่นที่วัดโคกลอยเมื่อหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นตัวเธอกับครอบครัวไปร่วมกันทำบุญติดพุ่มกระถิ่นจำนวนหนึ่งพุ่ม
ทีนี้พอจะไปเอาพุ่มกระถิ่นมานับเงินถวายวัด มันไม่มีพุ่มกระถิ่นของเธอ
ไปถามกรรมการวัดจนพบว่าพุ่มกระถิ่นของเธอเนี่ยตอนนี้เหลือแต่ป้ายชื่อแล้ว
แต่เงินมันหายไป นะไม่มีเงินที่พุ่มนะครับ แล้วก็ไม่มีอยู่ในกลุ่มของทางนางสาวคมตาศรีมันตาสทโคกลอย
ซึ่งกำลังรวบรวมนับเงินกันอยู่ด้วย สุดท้ายตอนนั้นเจ้าอาวาสก็เรียกมาพูดคุยกันนะฮะ
หลังจากนั้นวันที่สิบพฤศจิกายน นางสาวเฟื่องฟ้าบอกว่ามีคนที่หวังดีนะฮะ
เขาส่งคลิปวีดีโอมาให้เป็นหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าใครเป็นคนมาหยิบพุ่มกระถิ่นของเธอไป
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพโคกลอย ตกค่ำวันเดียวกันมีขบวนรถยนต์รถจักรยานยนต์หลายคันมาจอดหน้าบ้านเธอ
มีชายหญิงเป็นสิบคน รวมถึงสอทอคมตาด้วยมาตะโกนต่อว่าด่าทอเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
พอมีเหตุการณ์ตรงนี้เธอก็เลยไปแจ้งความอีกรอบนึงนะครับ
แต่บอกว่าตอนนี้คดีมันดูเหมือนไม่มีอะไร
คืบหน้าเลยเธอกับครอบครัวก็อยู่อย่างหวาดกลัว
เพราะอีกฝั่งเป็นถึงสอทอก็เลยนำเรื่องราวมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
เพื่อขอความเป็นธรรมอันนี้เป็นฝั่งของคุณเฟื่องฟ้าเขานะ
ค่ะ ต้องรอฟังทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วยทางฝั่งสอทอว่าเออข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ทั้งเหตุการณ์ที่หน้าบ้านหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดในงานกระถิ่นนะฮะ อ่า
ถ้าอยากชี้แจงเพิ่มเติมทางสธคมตาก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ
เราจะได้ชี้แจงอีกฝั่งหนึ่งให้ว่าเออข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง ค่ะ